ว่าที่นี่นี่สืบทอดต้นตำรับอาหารไทยจริงเลยนะ

ต้องบอกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะอนุรักษ์ตรงนี้ดีกว่า

คุณสมบัติของเนื้อกวางเนี่ยข้อแรกก็คือคอเลสเตอรอลต่ำ
ไขมันต่ำมากแล้วก็มีรสชาติคล้ายๆกึ่งผสมระหว่างเนื้อบัวกับตับ
ร้านนี้เนี่ยเมนูนี้ถูกรังสรรค์โดยเชฟมิชลินสตาร์เลย
สวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทยทุกๆคนนะคะ
วันเสาร์เที่ยงตรงแบบนี้ก็ได้เวลาตามหาเมนูเส้นนานาชาติ
หน้าตาดีมีเรื่องเล่าไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พาคุณผู้ชมไปพบกับที่มาและ
เรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่เมืององค์มังกรจังหวัดราชบุรี
ที่มีทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเก่าแก่
การันตีด้วยประสบการณ์การทำลูกชิ้นมานานกว่า สี่สิบแปด ปี
เมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาจากร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแม่กลอง
ต่อด้วยเมนูสปาเกตตี้ปลาทูและผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำ
จากครัวจัดจ้านร้านดังประจำจังหวัดราชบุรีไปแบบเต็มอิ่มกันมาแล้ว
แต่มาวันนี้ขอโบกรถทัวร์กลับมาออนทัวร์ค้นหาที่มา
และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่กรุงเทพกันบ้างค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะได้พบกับหลากหลายเมนูลับที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง
รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้เดินทางค้นหาไปพร้อมๆกัน
เริ่มต้นด้วยขนมจีนแกงไก่คั่วเมนูเส้นเก่าแก่กว่า สองร้อย ปี
แห่งชุมชนกุฎีจีน ที่ผสมผสานอารยธรรมไทยและโปรตุเกสไว้ด้วยกัน
ซึ่งปัจจุบันนะคะก็หารับประทานได้ในชุมชนกุดีจีนเท่านั้นค่ะ
แล้วมาต่อกันที่บะหมี่กุยช่ายราดหน้าเนื้อกวาง
เมนูลับเฉพาะที่รู้กันเฉพาะแฟนพันธ์แท้ที่นำเส้นบะหมี่ไปร่อนในกระทะร้อน
กับน้ำกุยช่ายปั่นทานกับน้ำราดหน้าใส่เนื้อกวางสไลด์ที่กรอบนอกนุ่มใน
อร่อยจนลืมไม่ลงจากร้านยี่เหลาตั้งจัวหลี
เสิร์ฟความอร่อยอย่างลับบนถนนข้าวสาร
และให้ create เมนูพาสต้าตามใจคุณ ได้ที่ร้านพาคาตาแม้แม้
แม้แค่พูดชื่อก็ทำเอาคุณผู้ชมท้องร้องกันแล้วใช่ไหม
ล่ะคะงั้นเราจะรอช้ากันอยู่ทำไม

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
ถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพาคุณผู้ชมไปออนทัวร์กันที่จังหวัดราชบุรีครับผม
เมืองแห่งโอ่งมังกรสัปดาห์นี้นะครับ
เรากลับมาออนทัวร์กันที่กรุงเทพมหานครครับ
กับเมนูลับฉบับเล่าเส้น
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เมนูที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาค้นหาในวันนี้นะครับผม
เป็นเมนูที่มีชื่อว่าขนมจีนแกงไก่คั่วครับผม
เป็นเมนูที่อยู่คู่กับชุมชนชาวกูดีจีนมาอย่างยาวนานนะครับ
ฟังชื่อเนี่ยอาจจะดูธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าได้ฟังที่มาแล้วเนี่ย

ซึ่งเป็นผู้สืบทอดสกุลสกุลทองนะครับ
ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูนี้ให้เราฟังนะครับผม
แตนบอกว่านัดผมที่โบสถ์แห่งนี้นะฮะ

มาแล้วค่ะน้องน็อต สวัสดีครับ
พี่แตนครับ สวัสดีค่ะ พี่แตน สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมคุยกับคุณผู้ชมไว้เยอะเลย
ว่าจะพามาดูเมนูที่แบบมีที่มาที่แบบลึกลับซับซ้อน
มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน
กับเมนูขนมจีนแกงไก่คั่ว

ตรงนี้พี่ได้รับความรู้มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสายชาติพันธุ์

พี่เขาเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ยเมนูนี้มันเกิดขึ้นจากสมัยโบราณเนี่ย
ชาวโปรตุเกสที่เข้ามาเนี่ยอาจจะอยากทานสปาเกตตี้ white sauce

แต่ว่าแม่บ้านหรือพ่อบ้านในสมัยนั้นอาจจะหาให้ไม่ได้
เขาก็เลยปรับจากสปาเกตตี้เนี่ยมาเป็นเส้นขนมจีน

ถ้าพูดถึงระยะเวลาของเมนูนี้ที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้กี่ปีแล้ว

แต่นอกจากเรื่องราวที่ประยุกต์มาจากสปาเกตตี้ไวท์ซอสแล้ว
ก็ยังมีอีกหนึ่งตำนานที่คนในชุมชนได้เล่าขานสืบต่อกันมาว่า
ครั้งหนึ่งในวันฉลองแม่พระไถ่ทาสมีหญิงสาวที่ลักษณะคล้ายกับแม่พระไถ่ทาส
จึงเกิดเป็นความเชื่อของคนที่นั่นและทำให้เมนูขนมจีนแกงไก่คั่ว
เป็นเมนูเส้นประจำงานฉลองพระแม่ไถ่ทาสเดเมเซเดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ
หรือจะปรุงเมนูนี้เฉพาะในงานมงคลเช่นงานแต่งงานเท่านั้น
และที่ทำให้ขนมจีนแกงไก่คั่วไม่เป็นที่พบเห็นทั่วไป
ก็เพราะว่ามีขั้นตอนและวิธีการทำแบบโบราณที่ค่อนข้างละเอียด
อีกทั้งแต่ละครอบครัวจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมเผยสูตรให้ใครง่าย
ครั้งหนึ่งต้องมารับประทานให้ได้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
แค่ที่มาที่ไปของเมนูนี้นะฮะก็น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ
อยากจะเห็นแล้วว่าหน้าตาของเมนูเป็นอย่างไร

โอเคงั้นเดี๋ยวพี่แตนเชิญที่อาหารบ้านสกุลทอง

เชื่อว่าแฟนหลายคนคงพอคุ้นหูกับชื่อนี้กันบ้างนะคะ

เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน
ตามตำนานกุดีจีนหรือกะดีจีน
เป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายโปรตูเกต
อบพยพมาจากกรุงศรีอยุธยาในสมัยเสียกรุงครั้งที่สอง
โดยสมเด็จพระเจ้าจากศิลปมหาราช
ทรงกรอบกู้เอกราชและสถาปนากรุงธนบุรีขึ้น
ในครั้งนั้นนะคะพระองค์ได้ทรงรวบรวมเหล่าไพร่พลที่กระจัดกระจาย
โดยมีทั้งชาวไทยชาวจีนและชาวโปรตุเกต
และพระราชทานที่ดินให้เป็นที่อยู่อาศัยกับไพร่พลเหล่านั้น
โดยให้ชาวจีนตั้งบ้านเรือนอยู่เหนือคลองกูดีจีน
ใกล้กับวัดกรยานมิตรวรมหาวิหาร
ซึ่งในสมัยก่อนถูกเรียกกันว่ากุลีแบกหาม
เพราะเรียกตามแวดล้อมที่เป็นท่าเรือขนส่งสินค้าในสมัยนั้นค่ะ
ส่วนชาวคริสต์และโปรตูเกตนะคะก็ให้ตั้งบ้านเรือนรวมกันอยู่ถัดลงมา
ซึ่งปัจจุบันก็คือชุมชนรอบวัดสังตะครุนั่นเองค่ะ
ต่อมาในชุมชนกุลีแบกหามเกิดสารเจ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ตั้งขึ้นที่ริมคลองและมีพระสงฆ์จากจีนมาจำพรรษาอยู่
ทำให้คนในชุมชนโดยรอบเรียกชุมชนนี้ว่ากุฏิจีน
เพี้ยนเสียงมาเป็นกุดีจีนหรือกะดีจีนเช่นปัจจุบันนั่นเองค่ะ
ทางทีมงานเขาบอกผมว่าจะพาผมมาร้านอาหารสกุลทองครับ
ใช่ แต่ลักษณะที่มานี่มันไม่ใช่ร้านอาหารมันเป็นบ้านนะครับพี่
ใช่ค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยเปิดบ้านเล่าเรื่องแล้วก็ต้อนรับลูกค้าค่ะน้องน็อต
ก็คือทางนี่เป็นบ้านเล่าเรื่อง ต้นตระกูลสกุลทอง
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าที่ที่มาทานอาหารที่บ้านเนี่ย
เราจะมีการเล่าเรื่องประวัติความเป็นมาของสกุลต้นสกุลสกุลทองให้รู้จัก
ว่าที่มาที่ไปทำไมบ้านเราถึงมีโอกาสได้มาเปิดเป็นอาหารบ้านสกุลทอง
แล้วก็ มีการอนุรักษ์สืบทอดทั้งอาหารของว่างชาววัง แล้วก็อาหารสำรับโบราณไทยโปรตุเกส เออ
ครับผมน่าสนใจแล้วเอาจะเริ่มต้นยังไงดีครับสมมุติว่าผมเป็นแขกเข้ามาเนี่ย
เวลาลูกค้าเข้ามาพี่แตนก็จะเชิญมาที่ห้องห้องนี้เราจะเรียกว่าห้องเล่าเรื่องอะนะคะ
เพราะถือว่าจะเป็นประวัติของบรรพบุรุษเลย

อย่างคุณช่วยกิมใช้กับนางเลื่อนเนี่ยค่ะ
คือคุณช่วยกิมใช้เนี่ยเป็นคนจีนเนี่ยเห็นไหมจะมีเปียหางยาวเป็นแมนจู
ที่มาจากเมืองจีนแล้วก็มาอยู่ในชุมชนนี้
แล้วก็ได้มาสมรสกับคุณคุณชวดคุณเชียดเลื่อน

นี่รูปสองร้อยปีเหรอฮะไปได้มาจากไหน เนี่ย ใช่
อันนี้มันเป็นรูปโบราณที่อาในสกุลทองเนี่ยค่ะเขาพยายามลำดับว่าสกุลทองเราเนี่ยที่เกิดกำเนิดที่เนี่ยแตกกิ่งก้านไปถึงไหนบ้าง

แล้วก็จะมาเป็นคุณชวด

ส่วนคุณชั่วชวีเนี่ยเป็นชาวอยุธยาที่ลีภัยมาสมัยพระเจ้าตาก
แล้วต้นตระกูลที่มีความเกี่ยวพันกับอาหารไทยโบราณนี้เกิดขึ้นในยุคไหนครับ
พี่มั่นใจว่าต้องเป็นยุคคุณชวดฉวีเพราะว่าตำรับตำราที่ได้เนี่ย
จะเป็นคุณย่าพี่เอแล้วก็จะมีคุณย่าอีกท่านหนึ่ง
ซึ่งอยู่บ้านถัดไปตอนนี้เก้าสิบกว่าแล้วค่ะซึ่งเป็นคนถ่ายทอดให้
การเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากว่าอาหารเหล่านี้พี่แตนได้ทานทุกเกือบทุกวัน
คือทำกัน ทำกันบ่อยจนเรามองว่าวันหนึ่งถ้าเราอยากขายอาหาร
คือคนถ้าอย่างน็อตมากูดีจีน็อตจะคิดถึงอะไรอันดับแรก
ขนมฝรั่ง กูดีจีนถามว่าแล้วอารยธรรมอื่นที่ยังมีซ่อนเล้นอยู่นี้ไม่มีใครรู้
ว่าจริงๆแล้วในนี้ทุกบ้านเขาทำอาหารโปรตุเกสเป็นกันทุกบ้าน
เป็นทุกบ้าน ทุกบ้านทำเป็นหมดค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยเอามาต่อยอดทำธุรกิจการค้า
แล้วก็นำไปเผยแพร่ให้คนรู้จักแล้วก็กลับเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชน
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนแห่งนี้ใช่ไหมครับ
เอาละครับตอนนี้จะมาดูวิธีการทำขนมจีนแกงไก่คั่วนะฮะ
หลังจากที่เราทราบประวัติความเป็นมาของเมนูนี้แล้วนะฮะ

อ่านี่ดูส่วนผสมกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ก็อันแรกเลยเนี่ยคืออันนี้ทันสมัยนิดนึง
พี่แตนจะใช้น้ำมันเนี่ยผัดกับเครื่องแกงแดง
ซึ่งเป็นสูตรพิเศษของบ้านสกุลทองอะนะคะ

เอาหมดเลยฮะ หมดเลยนะฮะ เอาหมดเลยค่ะใส่ไป
อันนี้คือเครื่องแกงแดงใช่สูตรเฉพาะของที่นี่เลย

คืออาหารที่ปรุงด้วยกระทะทองเหลืองหนึ่งเลยนะคะ
มันจะได้ความนวลของสีที่ออกมา
แล้วก็เวลาผัดเนี่ยมันจะขึ้นมันเร็วขึ้น

แล้วจริงๆกระทะใบเนี้ยพี่แตนใช้มาตั้งแต่พี่แตนสิบ สิบเอ็ด สิบสองอีกนะ

แล้วดูอ่าทองเหลืองสมัยโบราณนะคะ เห็นไหมคะ ครับ

ถ้าเราไปซื้อสมัยนี้จะไม่ได้แบบนี้แล้วแหละ

อ่าใส่กะทิกันไปนะฮะ
ทีนี้เราก็รอให้น้ำกะทิเดือดอะนะคะ

เราใช้เนื้อไก่ส่วนไหนฮะหรือว่าทั่วไป

แล้วเราก็จะค่อยตีให้ให้แตก
เพื่อที่ว่าน้ำกะทิเนี่ยค่ะ
มันจะได้ซึมเข้าไปข้างในตัวไก่ด้วย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเลือดไก่กับตับไก่

นะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสชาติก็เริ่มจากน้ำปลานะคะ

แล้วก็เราก็จะใช้น้ำตาลทรายขาว
หรือว่าจะเป็นน้ำตาลสายแดงก็ได้นะคะ

น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายขาวรสชาติมันต่างกันยังไง

ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย

แต่ว่าถ้าเราใส่ตัดด้วยน้ำตาลทรายออกไปนิดนึง

ทีนี้เราก็รอสุกอะนะคะ

ขนมจีนวิธีเลือกขนมจีนที่ดีของเลือกยังไงครับ

เพราะว่าหนึ่งเส้นเล็กแล้วก็ทานอร่อย

เส้นจะหนาแล้วก็ความเหนียวนุ่มน่ะจะสู้แป้งสดไม่ได้

ก็จะเป็นผักที่ที่ใช้ทานก็จะเป็นผักชีต้นหอมซอยนะคะ

แน่เสียงกลืนน้ำลายดังแบบไม่เกรงใจใครกันเลยทีเดียว

หน้าตาก็ดูน่ากินน่ากินขนาดนี้
แต่ระหว่างที่เรากำลังรอให้น้ำแกงเดือด

แล้วช่วงหน้ากลับมาดูหน้าตาของเมนูขนมจีนแกงไก่คั่วกันต่อ
ว่าจะพิเศษและแตกต่างจากขนมจีนอื่นยังไง
ที่สำคัญรสชาติล่ะจะเป็นแบบไหน